คุณผู้ชมครับเรามาตามกันต่อกับเรื่องของงานศพงานหนึ่งที่ราชบุรี
งานศพนั้นมีทั้งกำนันคนดังมีทั้งผู้ลงสมัครนายกเล็กของตำบลดอนทราย
จังหวัดราชบุรีที่เขาคาดกันว่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญของนายกเล็กคนเดิมสามสมัยกันมา
สองครอบครัวนี้เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมาแข่งกันมาตั้งแต่เรื่องของการลงกำนันแล้ว
นะฮะแล้วก็มาแข่งกันต่อกับตำแหน่งนายกเล็กแล้วก็มีผู้สมัครเนี่ยนะฮะ
ก็ไปงานนี้ระหว่างที่กำนันคนนี้ไปจุดทูบหน้าพระประธานมีมือปืนเข้าไปกราดยิงในงานนี้เลยคุณผู้ชม
มีคนโดนยิงบาดเจ็บไปสี่เสียชีวิตไปหนึ่งตำรวจออกหมายจับสจนายหนึ่ง
บอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เพราะถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญทางการเมืองท้องถิ่น
แต่สจก็ไปมอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้ยิง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่มีคนไปยิงในงานศพงานนี้นะครับ
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นงานสวดศพที่ศาลาสุธรรมวิชัยประชาสามัคคี
ภายในวัดท่ามะขามตะบนดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ทีนี้หลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยมีคนบาดเจ็บสี่คนเสียชีวิตหนึ่ง
หนึ่งในคนเจ็บคือนายยิ่งพันธ์กันเกตหรือว่ากำนันโทน นะ ครับ
เป็นกำนันตำบลดอนทรายถูกยิงที่คอทะลุหลอดลม
โอ้โหอาการสาหัสตอนนี้เป็นตายเท่ากัน
คนซ้ายนะฮะนี่กำนันก็คือนายยิ่งพันธ์กำนันโทนนะครับ
ทีนี้ ทางด้านของครูนงเนี่ยครูนงถือว่าเป็นผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทรายเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้สมัครที่ค่อนข้างจะสำคัญมาก
ชื่อจริงคือวราพรเนียมรักษา
ครูนงเนี่ยถูกยิงที่ชายโครงซ้ายกระสุนฝังในหนึ่งนัดอาการสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนอีกสามคนที่บาดเจ็บมีใครบ้าง
มีนายนครวันเพ็ญอันนี้ก็เป็นผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตะบนดอนทราย
นางสมทวินศรีรัฐแล้วก็นางมณ์เทียนใจธรรมซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสี่เสียชีวิตหนึ่งนะฮะ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปเก็บรวบรวมหลักฐาน
ไปเจอปลอกกระสุนจุดสองสองซึ่งยิงมาจากปืนเป็นปืนยาวติดกล้อง
ที่รู้จักกันก็นั่งอยู่เต็มไปหมดนะฮะแล้วก็มีปลอกกระสุนสิบเอ็ดมม.
แล้วก็หัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่
ซึ่งคาดว่าคนร้ายและกลุ่มผู้ตายมีการยิงตอบโต้กัน
นะครับคุณผู้ชมทีนี้ วิถีกระสุนที่ตำรวจเนี่ยไป ตรวจสอบ ไปที่ เป็น เหตุการณ์ซึ่
พบว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะยืนอยู่ที่บนเก้าอี้ด้านหลังสารา
โดยตำแหน่งที่ยิงเนี่ยยิงมาจากทางด้านของหลังพระประธาน
เฉียงไปทางด้านหลังของโรงศพ
ซึ่งบริเวณหลังสาราจะไม่มีไฟส่องสว่างมืดหน่อย
ทำให้สังเกตได้ยากว่ามีใครยืนอยู่หรือเปล่า

คนร้ายเนี่ยอันนี้ตำรวจเขาดูจากวิถีกระสุน
คนร้ายน่าจะสอดปากกระบอกปืนผ่านลูกกรงซึ่งอยู่หลังพระประธาน

จากคนที่นั่งอยู่และคนที่ยิงห่างกันประมาณห้าเมตร
เขาบอกว่าช่วงสองทุ่มเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะก็มรรคทายกกำลังพูดออกไมค์เชิญประธานก็คือกำนันโทนเนี่ย
เป็นประธานในงานศพไปจุดทูบเทียนหน้าพระพุทธหน่อย
หลังจากพูดเสร็จปุ๊บกำนันกำลังเดินไปจุดทูปแป๊บเดียว
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาหลายนัดเลย
ทุกคนตะโกนทุกคนหมอบหมอบหมอบลง
ตอนนั้นมีพระสงฆ์มีคนอยู่ในงานนั้นประมาณสักร้อยคนได้
รอฟังสวดศพอยู่ทุกคนก็หมอบลงกับพื้น
คนร้ายเอาปืนยาวยิงมาจากข้างพระประธาน
ตัวเองเนี่ยเป็นคนบอกก็ต้องหมอบด้วย
ส่วนคนติดตามกำนันโทนก็เห็นแล้วมีคนยิง

พอสิ้นเสียงปืนนะครับคุณผู้ชมมีคนโดนยิงหลายคน

หลังเกิดเหตุตำรวจก็มีการมาตรวจสอบ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ออกหมายจับนายวัญชาติเนียมรักษา
หรือสจเอี่ยวเป็นสมาชิกสภาเทศบาลจังหวัดราชบุรี
ความสัมพันธ์จริงแล้วเขาเป็นเครือยาศกัน
สจเอี่ยวกับครูนงผู้ตายเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นศักดิ์กันแล้วเนี่ยครูนงเนี่ย

เป็นหลานของครูนงแต่เขาเลี้ยงดูมาเหมือนเป็นลูกชาย

ตอนแรกเป็นกำนันก่อนขึ้นไปสอจอแล้วก็มีการเลือกกำนัน
กำนันทนก็ได้มาเป็นกำนันแทนนะฮะ
แต่ว่าสจเอี่ยวเข้าหมายมั่นปั้นมือว่า
เขาจะให้ลูกสาวเขารับตำแหน่งกำนันต่อ
แต่ลงสมัครไปลงสมัครมาถูกกำนันโทน
ตัดหน้าไปได้เป็นกำนันลูกสาวเองก็ผิดหวัง

อันนี้เป็นข้อมูลทางการเมืองที่เราไปตรวจสอบมา
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยครูนงเนี่ยก็ไปลงสมัครเป็นนายกเล็ก
ก็คือนายกเทศบาลตำบลดอนสายแข่งกับนางจิตรดา
ซึ่งนางจิรดานั้นเป็นภรรยาของสจเอี่ยว
ซึ่งเป็นนายกเทศบาลตะบนดอนทรายมาแล้วถึงสามสมัย
จริงจะมีการลงคะแนนกันยี่สิบแปดมีนาคมนี้

ซึ่งคาดว่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่การสมัครกำนันที่กำนันทนได้แทนลูกสาว
การที่ครูนงไปลงแข่งเป็นนายกเทศบาล
แข่งกับภรรยาของสจเอี่ยวทั้งหมดทั้งมวล
มันเป็นสาเหตุแล้วก็เป็นความบาดหมางในใจของทั้งสองครอบครัว
แล้วก็เป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยสจเอี่ยวไปมอบตัวนะครับ
ไปมอบตัวกับตำรวจเพราะว่าถูกออกไม้จับเลยต้องไปมอบตัว
ไปสอบปากคำแล้วสจเอี่ยวก็ออกมาบอกกับทีมข่าวว่า
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้เป็นคนก่อเหตุผมไม่ได้เป็นคนยิง
แล้วผมก็ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกับผู้ตายด้วย
ไปฟังเสียงของสจเอี่ยวหรือว่านายวัญชาติเนียมรักษาครับ ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับก็ดีกันมาตลอดอะไม่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ดีๆกันอยู่ครับ ไม่มีอะไรครับ
เขาก็ปฏิเสธแบบนี้นะฮะทีนี้เนี่ยนักข่าวไปถาม
ทางด้านของนางจิตรดาเนียมรักษา
ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นนายกเทศบาลตำบลดอนทรายอยู่นะ
แต่ว่าเป็นภรรยาของสจเอี่ยวซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งของครูนงคนสำคัญ
นางจิตรดาบอกว่าตกใจมากแล้วเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่าสามีกับพี่สะพ้ายเขามีปัญหาอะไรกัน
เนื่องจากว่าก็ยังเห็นพูดคุยกันอยู่ก็เป็นญาติกันอะเนาะก็ยังคุยคุยกันนะฮะ
กำลังจะมีการเลือกตั้งก็ตามทีแต่ไม่เคยเห็นสามีบ่นเรื่องของการหาเสียง

ยืนยันว่าการพ่ายแพ้ของลูกสาวที่ลงสมัครกำนันแล้วไม่ได้
กำนันทนได้ไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้อย่างแน่นอน

เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่ง
ก็คือครูนงเนี่ยนะคะญาติได้นำศพของครูนงมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ

คุณชวลิศสามีของครูนงผู้เสียชีวิตบอกว่า
เกษียณอายุราชการครูมาได้สักประมาณสามเดือน
ทีนี้แต่ด้วยความที่ยังมีไฟในการทำงานแล้วก็เป็นนักพัฒนาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยปรึกษากับครอบครัวเพื่อจะลงสมัครตำแหน่ง
นายกเทศมนตรีตำบลดอนทรายค่ะ
พอลงสมัครได้ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะ
แล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยที่จะได้รับการคัดเลือก
งานศพของครูนงเนี่ยคนในพื้นที่ของดอนทรายเนี่ยมากันเยอะเลยนะคะ
โดยมีนางจิตรดาภรรยาของสจเอี่ยวเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยมาสามสมัยแล้ว

แต่ครูนงมีโอกาสสูงกว่าจะได้ตำแหน่งก็เลยมีการเสนอเงินหนึ่งล้านบาท
หมายถึงว่ามีกระแสข่าวว่าทางของคุณวัญชาติเนี่ยมีการเสนอเงินหนึ่งล้านบาท
กับการที่ครูนงจะไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งนะคะ
แต่ สามีของครูนงบอกกลับไปบอกว่าไม่ขอรับเงิน
ใครจะได้ตำแหน่งก็ขอให้ประชาชนเป็นคนเลือกตามระบอบประชาธิปไตย
จากนั้นฝั่งคู่แข่งก็มักจะข่มขู่
คะแนนของครูนงบอกว่าให้ระวังตัวนะฮะ

ทีนี้คุณสิริพรลูกสาวของครูนงเนี่ยบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเธอไม่เห็นว่าใครเป็นคนยิงนะคะ
คาดว่าจะมีชาวบ้านนั่นแหละเห็นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าชาวบ้านจะกล้าไปเป็นพยานให้กับฝั่งผู้เสียหายหรือเปล่า
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาก็เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่

ย้ำบอกว่าคุณแม่ของเธอจะต้องไม่ตายฟรีค่ะ
ก็เป็นศึกการเลือกตั้งนะฮะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ที่กำลังหาเสียงอยู่เนี่ยเห็นไหมป้ายก็เขียนชัดเจนนะฮะ

ก็อีกประมาณสักยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้า
นะครับนี่ก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะ
ว่าเหตุการณ์นี้สุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ก่อเหตุ ใช่ค่ะ